ดูเรื่องนี้เรื่องนี้ก็ต้องชั่งน้ำหนักหรือเปล่า
เรื่องของยายบัวไข

หลังจากที่ยายบัวไข่เนี่ยคือไปแจ้งแล้วไปบอกตำรวจว่า
ยายเจอศพศพของผู้หญิงปริศนา
แล้วใส่ชุดนักเรียนอยู่ด้วย

ตำรวจบอกระดมกำลังกันค้นหาจุดที่ยายบัวไขบอกค่ะ
ยายยืนยันศพอยู่ตรงนั้นว่า
ยายบอกยายเห็นศพเป็นผู้หญิงผมยาว
ใส่ชุดนักเรียนนอนตายอยู่กลางป่าบนเทือกเขาภูพาน
ห่างจากน้ำตกผาลี่ประมาณสักหนึ่งร้อยเมตร
อยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ยายต้อนวัวขึ้นไปกินย่าอยู่บนนั้นแล้วก็เลยไปเจอศพ
ยายตกใจวิ่งสุดขีดวิ่งหนีตาตั้งมาบอกผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งเจ้าหน้าที่นี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่พอรับแจ้งปุ๊บโอ้โหก็ตกใจสิคะ
ตรงบริเวณใต้ต้นกระบบค่ะกลางป่า
เพราะยายระบุพิกัดไว้ว่าศพอยู่บริเวณนี้ค่ะ
แต่พอเจ้าหน้าที่ไปถึงไม่ได้พบศพ
แล้วก็ไม่ได้กลิ่นอะไรผิดปกติเลย
ยายก็บอกอีกว่ายายตกใจมากตอนนั้นที่เจอศพ
แล้วยายวิ่งสวนออกมามีผู้ชายสองคนนะเขาใส่ไอ้โม่ง
คนนึงใส่เสื้อลายสก๊อตอีกคนใส่เสื้อสีดำแขนยาว
ตอนที่ยายวิ่งสูงออกมาตอนเจอศพ
ผู้ชายสองคนน่ะทำอะไรอยู่รู้ไหม ทำทำอะไรคะ
นั่งหักกิ่งไม้กันอยู่ อยู่ใกล้ๆกับศพเลย
ไม่ไกลมากยายสงสัยผู้ชายสองคนเนี่ยเขาทำอะไรกับศพหรือเปล่า
ยาว นุ่งฉินโป่ง เสือนักเรียน ครับ เออ โอ้อันมีกินเหม็นแล้วบ่ ยายเขาไปเบิ่งว่าเบิ่งว่าว่าเป็นผู้ใด มีแล้วมัน ยายก็บ่รู้ยายก็เห็นศพแล้วก็ห้องลูก
สาวลูกชายแล้วก็พาจะเปิดอะไรงัวเล่นเมื่อเลย
โหคุณผู้ชมคือพอคุณยายบอกแบบนี้หรือใครก็ตาม
ที่ไปแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่เนี่ยพอเวลาเขารับเรื่อง
เขาก็จะต้องเชื่อไว้ก่อนเลยแล้วก็เลยต้องมีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่ายี่สิบนาย
ไปค้นหาศพบริเวณโดยรอบใกล้ๆกับทั้งหมดตรงจุดนั้นน่ะที่คุณยายบอก
เมื่อกี้ไปตรงจุดหนึ่งที่ยายบอกแล้วไม่เจอถูกไหม

ก็เลยต้องไปบริเวณโดยรอบให้หมดค่ะ ออกค้นหาตั้งแต่ประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่ง
จนกระทั่งเนี่ยค่ำมืดเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นน่ะไม่เจอนะ
สุดท้ายก็ต้องยุติกันไปก่อนเพราะว่ามันค่ำแล้วมืดแล้วนะคะ
ทีนี้คุณจ๋าแจ่มสีค่ะ ก็ลงพื้นที่นะ ไปวันนี้ค่ะ

ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลมหาชัยปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอสมเด็จ
กำนันตำบลมหาชัยเจ้าหน้าที่ป่าไม้อาสากู้ภัยมากันหมดค่ะ
ทีนี้เมื่อวานที่ค้นหา ยี่สิบ นาย วันนี้มาเป็นร้อยนายค่ะ ค่ะ
ใช้วิธีการปูพรมค้นหาเลยค่ะตามคำบอกเล่าของยายบัวไข
ทีมค้นหาใช้วิธีการเดินหน้ากระดานปูพรมเลย
ตั้งแต่ต้นทางของน้ำตกไปที่จุดชมน้ำตกผาลี่นะคะ
ระยะทางสักประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร
ห่างจากเลียบลำคลองน้ำตกผาลี่เนี่ยไปฝั่งบ้านนาแก้วตำบลมหาชัย ห้าร้อย เมตร
หากันอยู่นานก็ยังไม่มีวี่แววที่จะพบศพที่ยายบัวไขบอก
ระหว่างที่ทุกคนกำลังช่วยกันหา ทีนี้พี่กู้ภัยเลยเอาอย่างนี้
หากันมานานจนเหนื่อยแล้วเลยตัดสินใจหันไปถามยายบัวไขค่ะ
ยาย เอางี้ได้ไหมยายหากันเหนื่อยมากแล้วยังไม่รู้เลยว่า
ศพอยู่ตรงไหน ยายนำทางหน่อยได้ไหม ค่ะ

ใช่เห็นล่ะ นานยายเห็นนะยายบ่แม่นว่ายายบ่เอาดิ

มีผู้ชายนั้นเอา ใส่ผ้าดำมันลงลอยน้ำไป
น่าเพิ่นบอกยายนะมันมันยายว่าเอา
คือที่บอกว่าพอกู้ภัยหันไปถามยาย ยายนำทางหน่อย
ยายนิ่งเลยค่ะแล้วหลับตา แล้วพูดออกมาเต็มไปหมดเลยคุณ
ทีมข่าวถามยายบัวไขยายยายเมื่อกี้ยายเป็นอะไร
มีวิญญาณหญิงสาวคนที่ถูกฆ่าตายเขามาเข้าสิงร่างยาย
เอ้าคุณที่เล่ามาทั้งหมดคุณเล่าเรื่องผีอยู่แล้วเนี่ย
คุณผู้ชมถามอยู่เลยเนี่ยว่าวันนี้มีเรื่องผีไหมคุณผู้ชมอยากฟัง
ใจเย็นๆยายบอกต่อว่ายายสื่อสารได้ด้วย
ว่าผู้หญิงคนนี้บอกว่าถูกผู้ชายสองคน
เคลื่อนย้ายร่างไป ล่องไป ตามลำคลองของน้ำตก อืม
ร่างไปติดอยู่ใต้ต้นไทรต้นโพขนาดใหญ่ข้างน้ำตกผาลี่
ศพติดอยู่ใต้รากไม้ แต่วิญญาณไม่สามารถจะไปไหนได้
และ ไม่สามารถไปยังจุดที่จะตามหากันได้ ค่ะ อ้าว
บอกไม่ได้อยู่ตรงไหนให้ตามหากันเองค่ะ ยายบอก
สื่อสารกับเขามาแบบนี้ ทำไมทำหน้างง
อืมการคิดว่าจะเห็นใจใครดีอืมอ่ะเจ้าหน้าที่
ก็ต้องหาต่อค่ะ ค่ะใช่ถูกต้อง เป็นหน้าที่อะเนาะ
ทำตามหน้าที่มีคนแจ้งเหตุต้องทำหน้าที่นะคะ
เจ้าหน้าที่เดินไปต่อเลยค่ะไปค้นหาตามคำบอกเล่าของยายบัวไข
เจอต้นไม้ใหญ่จริงๆนะคะ อ๋อเหรอคะที่บอกว่าอะไรนะ
มีคนสองมือโอบใหญ่ๆเลยใช่ไหมท้าย ผาลี่ใต้ต้นไทรต้นโพขนาดใหญ่ข้างน้ำตกสาลี่
เออ แต่เจ้าหน้าที่บอกไม่เจอศพเจอต้นไม้จริง ทีนี้ท่านนายกเทศมนตรีมหาชัยค่ะคุณอาคมอุทโธบอก
เอาอย่างนี้แล้วกัน เราจุดธูปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อน ค่ะ
หากมีศพจริง ขอให้พบเจอค่ะ ก่อนจะลุยค้นหาตลอดทั้งวัน อืมทีนี้ อืม
ทางด้านลูกสาวยายบัวไข เราต้องไปถามหน่อยนะ ลูกสาวยายบัวขาวชื่อนางสาวสบายแพรอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ค่ะ อา อยากได้ข้อมูลไง มีจริงหรือเปล่าในเรื่องนี้ ลูกสาวบอกแบบนี้
เมื่อวานเธอตามแม่มาต้อนวัว เอ้าแสดงว่าเจอศพเหมือนกันไหม ค่ะ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ไม่ใช่หนูน่ะอยู่อีกจุดนึงตอนที่ไปต้อนวัวแต่แม่น่ะอยู่อีกจุดนึง
แล้วได้ยินเสียงแม่ตะโกนว่าเดินดีๆเดินดีๆระวังเดี๋ยวไปเหยียบศพคนนอนอยู่
โอ้โฮ แม่พูดมาขนาดนี้ นั่นน่ะสิ วิ่งเลยค่ะ เธอวิ่งทันที
แล้วไปรอแม่อยู่ที่บ้าน จำอะไรไม่ได้แล้วตกใจมากวิ่งอย่างเดียว
ลูกสาวบอกต่อนี่พี่พี่นักข่าวบอกเนี่ยนักข่าวของเราเนี่ย
บอกแม่หนูว่าเอาจริงเป็นร่างทรงผีฟ้านะ เวลามีพิธีกรรมของชาวบ้าน
แม่ก็จะไปร่วมด้วย แต่แม่ไม่ได้มีอาการป่วยทางจิตนะคะ
เรื่องที่แม่เจอศพถามว่าเธอเชื่อหรือเปล่าฟังค่ะ
ย่างไปแค่สองก้าวเท่านั้น ระวังเหยียบศพคนตายเด้อเพิ่น
อืมอันนี้เป็นสิ่งที่คุณแม่เราบอก จ้ะ ทีนี้ก็คือกลิ่นโชยมาเลย ค่ะ
เป็นกลิ่นยังไงที่โดนสัมผัส กินมันเหม็นสาบสาบ อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราอยู่ห่างกับแม่เราคนละจุดกันเลย อยู่ห่างไกลกันมากไหมคะ ค่ะ ไกลค่ะ
ผิดปกติวิ่งอยู่ตลอดไม่ยืนไม่กินย่าวิ่ง อืมอะ
ทีนี้แล้วยังไงล่ะถามว่าเป็นแบบนี้อะคุณผู้ชมเห็นในคอมเมนต์เยอะแยะ
ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังแบบ คอมเมนต์เข้ามาเป็นจำนวนมาก
อาจจะไปในทิศทางเดียวกันว่า ยายยายปกติหรือเปล่า ยายเห็นจริงไหม
หรือว่ายายอาจจะตาฝาดไหมหรือยังไง หรืออะไรหรือเปล่า
นะคะแต่แต่คุณผู้ชมคะต้องใจเย็นนะเพราะอะไร
เพราะอย่างที่บอกแหละคือตอนนี้เจ้าหน้าที่เขายังไม่ได้เจอศพก็จริง
ตามที่ยายบัวไขบอกแต่จะอย่างไรก็ตามก็ยังจะต้องตามหา
ค่ะ ไปก่อนเพราะนี่คือการแจ้งเหตุถูกไหมคะ ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกจนเย็นเนี่ยก็ยังหาไม่พบ
ก็เลยมีการยุติการค้นหาไปก่อนแล้วก็ไม่ได้พบสิ่งผิดปกติอะไรด้วยนะคะ
เดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ความคืบหน้าเรามารายงานให้ทราบค่ะ
คือเอาจริงถ้าไม่เจอมันก็เป็นเรื่องดีแปลว่ามันไม่มีคนตาย ใช่ใช่